เป็นเรื่องราวดีนะที่วันนี้เราอยากจะมาแชร์ต่อกันมานะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวดีที่อยากจะมาแชร์ก็คือเรื่องของการสร้างอาชีพ
สร้างรายได้ในแต่ละชุมชนในแต่ละจังหวัด
คุณผู้ชมเขาก็จะมีไอเดียดีเก๋
แต่ว่าที่ไหนเนี่ยมีไอเดียที่เก๋กันบ้างเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
มาดูที่แรกกันเลยนะคะนี่คืออะไรคุณชนะ
ถังน้ำยาแอร์ แล้วมาห้อยไว้ทำไมล่ะครับเนี่ย เก่งมากค่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าจะมาห้อยไว้ทำไมนะ คือเก๋มากแบบ
แต่ถ้าห้อยไว้เฉยก็อาจจะไม่รู้ว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะคะ
แต่ว่ามันเป็นไอเดียสร้างสรรค์ของช่างกองหรือว่าคุณสุพศคำประพันธ์
เจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะนำถังน้ำยาแอร์ที่ไม่ได้ใช้แล้ว
มาเพ้นลายมาวาดลวดลายให้มันมีสีสันสวยงามลงตัว
ตอนนี้มีลูกค้าสั่งซื้อกันเป็นจำนวนมากเลย
และจะบอกว่าขายถังน้ำยาแอร์พ่นเฉยเนี่ยคงจะขายยาก
แต่ว่ามันสามารถใช้งานได้ด้วยการทำเป็นกระปุกออมสินไง
เอาไปเป็นกระปุกออมสินนี่ถือว่าเป็นชื่อมงคลเลยนะ

เงินถุงเงินถังกันเลยทีเดียว
ซึ่งช่างกองก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองชอบไปเดินตามตลาด
นัดไปดูตามที่ต่างแล้วก็ไปเจอถังน้ำยาแอร์วางทิ้งไว้
ก็รู้สึกว่าโหน่าเสียดายเนอะมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
จริงแล้วถ้าเกิดว่านำมาก่อให้เกิดประโยชน์เนี่ย
มันน่าจะดีกว่านี้ดีกว่าถูกทิ้งคว่างไว้
ก็เลยไปซื้อถังน้ำยาแอร์ตามร้านแอร์บ้างตามร้านรับซื้อของเก่าบ้างนะคะ
ซื้อมาในราคาใบละสี่สิบบาทแล้วก็นำมาเพ้นเป็นลวดลายต่าง
เพิ่มมูลค่าให้กับถังน้ำยาแอร์เก่านี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นก็เจาะรูด้านบนเพื่อเป็นช่องหยอดเงินเป็นกระปุกออมสิน
เก๋กว่านั้นคือเอาเงินออกไม่ได้นะคะคุณ

ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะหยอดกระปุกแล้ว
เวลาไม่มีตังค์ค่อยไปแงะออกมาคิดผิดนะคะคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นวิธีการออมที่ดีมากเลยนะคะ
แล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยก็โพสต์ขายลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวนี่แหละค่ะ
ตอนนี้นะมียอดจองทุกวันเลยวันละยี่สิบ
ถึงสามสิบใบเขาบอกผลิตแทบไม่ทัน

ดูแบบเป็นงานฝีมือเป็นไอเดีย

ใช่ค่ะเพ้นออกมาได้สวยงามมากเลยนะคะ
ใครเห็นใครชอบนะสนใจอยากจะสั่งก็เข้าไปเลยเฟซบุ๊คของคุณ
สุพศคำประพันธ์นะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
ราคาขายเขาขายใบละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า
ซื้อถังออมสินไปแล้วอย่าลืมซื้อเลื่อยไปด้วยนะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าถ้าเต็มแล้วโอ้ยคุณชนะเดี๋ยวกว่าจะเต็มถังเนี่ย

ก็รอไงรอรอจนเต็มแล้วก็ไปหาซื้อเลื่อยมาผ่าออก
นั่นน่ะสิหรือว่ายกไปทั้งอย่างนี้เลยนะไปที่ธนาคารได้ไหม
มันจะลำบากเจ้าพนักงานธนาคารต้องมานั่งแงะออกอีก
เพราะฉะนั้นถ้ามีออมสินแบบนี้รวยแน่นอนเพราะมันแค่ออกมาไม่ได้นะ
โอ้สุดยอดจริงนะเป็นไอเดียดีนะคะ
มาต่อกันที่ไอเดียเก๋อย่างที่สองค่ะกับ
การส่งเสริมภูมิปัญญาไทยของชมรมผู้สูงอายุตำบลพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
นี่แหละค่ะออกมาเป็นผลงานหน้าตาสวยงามแบบนี้
นั่นก็คือกระเช้าอโรมา
ทำจากใบเตยและส่วนที่เห็นตรงกลางนี่คือมะกรูดนะคะ
ตัดก้นออกนะคะทำให้เห็นเป็นเหมือนแบบสีขาวสวยงามมากเลยนี่นะคะ
ขั้นตอนการประดิษฐ์ก็เรียกว่ามีขั้นตอนหลายขั้นตอนต้องอาศัยความประนีตแล้วก็ความเชี่ยวชาญนะคะ
โดยผู้สูงอายุเขาก็รวมกลุ่มกันทำนี่แหละ
โดยนางทองทรัพย์ขอนทองหนึ่งในสมาชิกชมรมเล่าให้ฟังบอกว่า
ประโยชน์ใช้สอยของกระเช้าอโรมานั้นมีมากมายนะคะ
ดับกลิ่นเหม็นอับในห้องน้ำห้องนอนหรือว่าห้องโดยสารภายในรถ
บางทีเนี่ยมันจะมีกลิ่นอับจากอาหารจากควันจากเบาะต่างนี้นะคะ
มันก็จะช่วยทำให้รู้สึกสดชื่นเย็นสบายนะคะ
เพราะสรรพคุณของทั้งมะกรูดเองของทั้งใบเตยเองก็มีมากด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะจึงทำให้ชาวชมรมนี้เขามีรายได้จากการขายกระเช้าอโรมาเป็นอย่างมาก
โดยขายทุกวันพระในราคากระเช้าละยี่สิบบาทเท่านั้น

แต่ว่าผลตอบรับเป็นอย่างดีทีเดียวทำให้ผู้สูงอายุมีรายได้พิเศษเพิ่มขึ้นด้วย
เป็นกลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาติจริง
ดีนะเป็นกระเช้าแบบอโลมา
คือนอกจากเราจะได้กลิ่นใบเตยแล้วเนี่ยนะ
ก็มีมะกรูดด้วยที่มันรู้สึกว่าแบบดมแล้วมันจะสดชื่นใช่ไหม
ได้กลิ่นปุ๊บอู้ตื่นเลยสดชื่น
และที่สำคัญดูแล้วก็สดชื่นเหมือนกันนะ ถูกต้อง

สดชื่น เอาล่ะ